คือตอนนี้เนี่ยนักท่องเที่ยวจองมาไทยกันเยอะ
เพราะว่าคือทุกคนก็ยังคงหลงรักประเทศไทยแหละว่า
บ้านเรามันสวยว่าอยากจะมาเที่ยวปลายปี
ทางด้านของอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
บอกว่าตอนนี้นะทั้งอุทยานเอ่ยวรรณอุทยานภูเพอถ้ำต่างนี่

บอกว่าที่ที่ฮอตฮิตที่สุดคือที่นี่ค่ะ
อุทยานแห่งชาติภูลังกาที่จังหวัดบึงกาฬนะคะ
คือตอนนี้มียอดจองแล้วเนี่ย สี่พันสองร้อยหกสิบเก้า คน

มีการเซ็นอะไรทุกอย่างเรียบร้อยไม่มีการพลิกโผล่ใดนะคะ
รองลงมาก็คือภูกระดึง สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก คนนะคะ
แล้วก็ตามด้วยอุทยานแห่งชาติรามคำแหงสี่ร้อยคน
อุทยานแห่งชาติภูสอยดาว สามร้อยแปดสิบสาม คน
แล้วก็เขาใหญ่สองร้อยสิบคนค่ะ
ซึ่งเห็นบอกว่าอากาศก็จะเย็นลงแล้วด้วย

เดี๋ยวนี้คนไทยหลายคนชอบไปแคมปิ้งไปอะไรกัน

คุณเห็นบันไดที่ทำขึ้นมาเอากลับมา

แล้วขออย่างเดียวเวลาไปเนื่องจากธรรมชาติตอนนี้
มอสกำลังขึ้นสวย น้ำตก กำลังใส อ่าใช่ใช่ ใช่ อ่าฮะ

พรที่คุณจะขอไปก็ไม่เนี่ย

มิ้นคือจิตอาสาเด็กวัยรุ่น

วันนี้คนเห็นอย่างนี้คนเขาอาจจะไปเยอะขึ้น

แต่คือทางด้านของอธิบดีกรมอุทยานเขาบอกแล้วนะคะ

คือต้องปฏิบัติตามมาตรการเคร่งครัด
ทั้งเรื่องโควิดแล้วก็เรื่องของความสะอาด
คือไปเที่ยวได้แต่คุณต้องรักษาเรื่องความสะอาด
แล้วก็ทำอะไรก็ได้ที่มันจะไม่เป็นพิษ
เป็น ภัยกับ ธรรมชาติสิ่ง แวดล้อมและสัตว์เนี่ย ดูสิมิ้นเหมือนงูไหมล่ะ

ใช่อันนี้คือตรงหัวตรงใกล้ที่พระเขาปฏิบัติน่ะ
เนี่ยมินว่าคนก็คงอยากจะมาดูที่นี่กัน
ถ่ายรูปแล้วเจอแบบแสงอะไรสวยอะ
ในถ้ำคือเขาบอกว่าเออมันเหมือนมันเหมือนเกล็ดงู ดูสิ อืม
มันเหมือนเกล็ดงูอะไรแบบนี้ คนก็เลยชอบไปกันนะฮะ

ดูสิพี่เช้าคนที่เขาส่งมาให้ฉันก็เป็นอย่างนี้

อ่าฮะอ๋อสวย เอ๊ะมันฟิล์มพี่หรือเปล่า อ๋อมันมันคงจะไม่ได้เป็น

ใช่นะฮะ ถูกนะครับ หลายคนก็อธิบายไม่ได้
ผมคนไหนที่มีนะครับผมฟิล์มติดกระจกหน้าโทรศัพท์ก็ส่งมาให้พี่เช้า

พี่เพิ่งรู้เดี๋ยวจะเอาคชาพาพาไปมูไปถ่ายเนี่ย
คือเมื่อก่อนเนี่ยเขามีเรื่องเล่าเรื่องเล่ามีงูงูยักษ์ตัวหนึ่ง
เสร็จแล้วงูยักษ์ตัวหนึ่งเนี่ยก็จะแบบว่าเฝ้าภูลังกาอยู่
เสร็จแล้วอยู่ดีมีนายพานไปฆ่าเขา
เสร็จแล้วก็หลวงปู่ก็เลยเอาหนังงูอะมาทำเดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวคชาพาที่จะไปเนี่ย
จะเอาหนังงู โอ้นี่เจาะลึกลึกเลยนะมดอันนี้เรื่องลึกลึกดู
อันนี้ห้ามพลาดเลยใครที่ใครที่ชอบแล้วก็อย่างนักท่องเที่ยว

ให้เยอะ